ดูรายงานของสถานการณ์โควิด สิบเก้า กันหน่อยนะครับผู้ติดเชื้อรายใหม่ประจำวันนี้นะครับ
สิงหาคมเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยหนึ่ง รายนะครับ
โดยแบ่งเป็นผู้ติดเชื้อใหม่ทั่วไป หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยหกสิบสอง ราย
แล้วก็ผู้ติดเชื้อในเรือนจำ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า รายนะครับ
รวมแล้วผู้ติดเชื้อสะสมในบ้านเราตั้งแต่มีการประบาดของโควิด สิบเก้า
คือ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นแปดร้อยหกสิบเก้า ราย
ผู้เสียชีวิตรายวันนะฮะคือ สองร้อยยี่สิบเก้า ราย
รวมผู้เสียชีวิตสะสมในบ้านเรานะครับก็ หนึ่งหมื่นสามร้อยสิบสี่ ราย
ส่วนผู้ที่หายป่วยกลับบ้านตัวเลขในช่องสีเขียวน่าสนใจนะฮะ

ทีนี้คุณผู้ชมดูสำหรับตัวเลขผู้ที่ยังรักษาอยู่บ้างนะคะ
ตัวเลขก็ค่อยลดลงตอนนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ราย
ในจำนวนนี้นะคะเป็นอาการหนักอาการหนักยังเยอะอยู่
ยัง ห้าพัน กว่ารายอยู่นะคะ ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย
ส่วนใส่ช่อช่วยหายใจหนึ่งพันเก้าสิบรายนะคะ
แล้วก็ ห้า อันดับของจังหวัดที่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่สูงสุด
ก็คือที่กรุงเทพมหานคร สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ราย

แม้จะลดมาจาก ห้าพัน กว่ามานะฮะสมุทรปราการนะครับก็ยังสูงอยู่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ราย
สมุทรสาคร เก้าร้อยแปดสิบสอง ราย ชลบุรีนั้น เก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ราย แล้วก็ที่นครราชสีมา หกร้อยเก้าสิบสาม ราย
อันนี้เป็นการรายงานจากสบคนะครับ
ส่วนวันนี้มีการประชุมสอบคอชุดเล็กเพื่อหาข้อสรุป
เพื่อจะเสนอสอบคอชุดใหญ่ในวันพรุ่งนี้
โดยเฉพาะกรณีที่กลุ่มภาคธุรกิจเขาเสนอมา
ขอให้สบคหยิบกุญแจขึ้นมาหน่อยได้ไหม
มาไขล็อกหน่อย มาคลายสักนิดนึง คลายล็อกนะ
เพื่อให้ผู้ประกอบการอยู่ได้นะครับ
โดยนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายยกรัฐมนตรี
ก็เปิดเผยนะครับว่ามาตรการของสอบคอที่ใช้อยู่ปัจจุบัน
มันจะสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
ดังนั้นในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมคือวันพรุ่งนี้
ก็จะมีการประชุมสอบคอชุดใหญ่แล้วครับตอนเก้าโมงครึ่ง
เพื่อพิจารณาผ่อนคลายมาตรการต่าง
พร้อมจะให้เปิดบริการร้านอาหารแก่ประชาชนได้หรือไม่
ร้านอาหารนี้สำคัญเลยเป็นธุรกิจที่สำคัญเลยนะครับ
ผู้ประกอบการร้านอาหารเรียกร้องมา
เพราะปัจจุบันยังคงได้รับความเดือดร้อน
มันคือแค่ ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
คือยอดมันน้อยคุณเอาบางอย่างนะ

เคยไปทานพวกแบบสุกี้แบบนี้แล้วยังไง

มาตรการความปลอดภัยไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดในร้าน
มาตรการที่อาจจะพิจารณานะเช่นการเว้นระยะห่าง
ให้นั่งรับประทานอาหารในร้านได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนโต๊ะ
อากาศต้องถ่ายเทดีนะครับแล้วก็พนักงาน
จะต้องได้รับวัคซีนแล้วสองเข็มปลอดโรค
หรือถ้ายังไม่ได้รับวัคซีนจะต้องได้รับการตรวจคัดกรอง
อันนี้ทางร้านต้องจัดนะฮะและต้องปฏิบัติตาม
ส่วนตัวผู้มารับบริการหรือลูกค้าที่มาทานอาหารในร้านเนี่ย

แสดงหลักฐานว่าท่านได้รับการฉีดวัคซีนมาแล้ว
แต่ท่านต้องแสดงให้พนักงานของร้านได้รับทราบ

หรือบางคนที่ได้รับใบเป็นเอกสารมาเป็นกระดาษมาเนี่ย

แล้วก็เหล่านี้ต้องไปแสดงให้พนักงานที่ร้านอาหารเขาดู

พรุ่งนี้ถึงจะมีมาตรการชัดเจนออกมานะครับ
ค่ะ ส่วนทางด้านรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
นางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลก็เปิดเผยนะ
บอกว่าเรื่องของการผ่อนคลายในร้านอาหาร
จากเรื่องนี้แล้วกระทรวงสาธารณสุขเอง
ก็จะมีการเสนอมาตรการเพิ่มเติมเพื่อผ่อนคลาย
เอาอย่างเช่นเรื่องของการเดินทางข้ามจังหวัด
จากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด

ส่วนเรื่องของการปรับมาตรการสำหรับกิจการ
อย่างพวกห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าคอมมิวนิตี้มอลก็

แล้วก็อาจจะมีการเปิดพวกกิจการกิจกรรมบางประเภท
อย่างร้านเสริมสวยอย่างนี้ร้านนวดก็อาจจะเปิดได้
แล้วก็จะมีการปรับการใช้อาคารของสถานศึกษา

จากการแถลงของโฆษกสบควันพรุ่งนี้
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะคะทางคุณไตรสุรีเนี่ย

แต่มีกิจการที่ยังเปิดให้ไม่ได้จริงเนี่ย

คือสถานบริการสถานบันเทิง
แล้วก็สถานบริการลักษณะอื่นที่คล้ายกัน

ไปประชุมกับท่านรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคุณอนุทิน
ชาบริกูล แล้วก็ปลัดสาธารณสุขนะครับเขาบอก
ว่าอาจจะต้องมีการแบ่งเป็นสามระยะ
ระยะที่หนึ่งอาจจะเริ่มหนึ่งกันยายนนี้
ร้านอาหารอะไรต่างที่เมื่อกี้เราพูดไป
ระยะที่สอง วันที่สิบห้า กันยายนอาจจะเป็นธุรกิจอื่นๆนะฮะธุรกิจขายเสื้อผ้าธุรกิจสปานวดสิบห้า
เลยธุรกิจฟิตเนสอะไรเนี่ย ธุรกิจโรงภาพยนตร์และห้องจัดเลี้ยงอาจจะ ไปที่ระยะที่สองคือ สิบห้า กันยายน ค่ะ แล้วก็ระยะ
กันยายนอันนี้คือน่าจะเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้หรืออาจจะเร็วกว่า สามสิบ กันยายน
อันนี้ก็คือเป็นข้อเสนอของทั้งเก้ากลุ่มผู้ประกอบการ
เออนะครับเราก็ต้องรอติดตามกันนะฮะ

คือเมื่อเช้าคุณหมอธีระวรัฐนารัฐ
แพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยนะฮะ

ให้มีการประกอบกิจการต่าง

คุณหมอบอกว่ายังกระจายทั่วแล้วก็รุนแรง
แล้วก็ตัดวงจรประบาดไม่ได้เลย

คือการประบาดจะต้องมีโอกาสทวีความรุนแรงมากขึ้นอีกนะครับ

หลังประกาศผ่อนคลายให้นั่งกินในร้านอาหาร

เพิ่มขึ้นภายใน สี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย วันเลย

ก็เพิ่มขึ้นภายใน หกสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย วัน
ดังนั้นครับหมอก็แค่เอาข้อมูลมาโชว์มาบอกต่อกัน
ก็ให้คนไทยเตรียมรับมือสถานการณ์การประบาด
มีโอกาสทวีความรุนแรงได้ในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี
และถ้ามีการผ่อนคลายอะไรต่างมันต้องคิดหนักพอสมควร
คุณหมอลงท้ายว่าด้วยรักและห่วงใยนะครับ
แต่เอาจริงๆนะคืออย่างเพื่อนดิฉันอยู่ที่สหรัฐ
บอกว่าสถานการณ์ตอนนี้มันก็กลับมาเหมือนกับจะแย่ขึ้นอีก

แล้วเอาจริงโรคแบบนี้ในบ้านเรา
คือสักวันมันก็ต้องกลายเป็นโรคประจำถิ่นที่มันเกิดขึ้นนะคะ